กับอวิสปาฟูกุโอกะสโมสรในเจลีกของญี่ปุ่นนะครับ
มาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำประธานสโมสร
ก็กล่าวว่าทีมจะได้ประโยชน์ในทุกมิติ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนอกสนามแล้วก็ในสนาม

ไปฝึกซ้อมที่ประเทศญี่ปุ่นด้วยนะครับ
นอกจากนั้นมาดามแป้งเองก็ยังบอกว่า
มีการได้คุยกับทางชนะทิพย์สงกระสิน
เพื่อที่จะดึงมาร่วมทีมกับการท่าเรือจริงนะครับ
แล้วก็แม้ว่าจะไม่ใช่ในรูปการนี้
แต่ในรูปการณ์ต่อไปก็มีโอกาสนะครับ
อย่างไรก็ตามครับมาดามแป้งเองก็ยัง ได้มีการพูดถึงนะครับว่า
ก็เริ่มสนใจครับอยากจะลงชิงตำแหน่ง
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ
แต่ส่วนตัวเองแม้ว่าจะยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ

แต่ก็คิดว่าการเป็นผู้จัดการทีมก็ดีแล้วครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับมีหลายสโมสรมาสอบถามว่า
มาดามแป้งเนี่ยจะลงสมัครนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลหรือไม่นะครับ ถามว่าการที่จะเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในปีหกเจ็ดเนี่ยนะคะถามว่าสนใจไหมบางบางคืนมันก็สนใจนะคะส่วนบางคืนก็คิดว่าเป็นผู้จัดการทีมชาติฟุตบอ